มีคนร้ายก่อเหตุอย่างอุกอาจนะครับบุกเดี่ยวไปจี้ชิงสร้อยคอทองคำจากแม่ค้าร้านขายข้าวแกงริมถนนที่ย่านบางบัวทองนนทบุรี
จนถึงขณะนี้คดียังไม่คืบหน้าครับเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ไม่เคยมีเลย ไม่เคยมีเพิ่งเจอนี่แหละค่ะ
เราถือว่าเราก็ไม่มีอะไรกับใครนะแต่เนี้ยคนมันจ้องกับคน คนจ้องจะทำเพื่อนน่ะนะ
แม้จะเป็นช่วงเที่ยงในชุมชนหมู่บ้านจัดสรรย่านบางบัวทอง เดิมทีที่นี่มักมีผู้คนพลุกพล่าน
ผ่านไปผ่านมาไม่ขาดสาย เพราะถนนสายนี้เสมือนถนนสายเศรษฐกิจของชาวบ้านที่นี่
เพราะถัดจากร้านข้าวแกงปักใต้ของป้าสุรินน้อยคำเพียงไม่กี่กิโลเมตรก็จะถึงตลาดสด
และจะเป็นจุดขึ้นรถโดยสารที่จะเดินทางเข้าเมือง
แต่ไม่น่าเชื่อว่าถนนที่มีผู้คนพลุกพล่าน กลับมีชายรูปร่างท้วมอายุราว สามสิบถึงสามสิบห้า ปีรายหนึ่ง
ก่อนจะบุกชิงทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทที่ป้าสวมใส่อยู่ที่คอหลบหนีไป
แล้วก็พอหนหลังเขามาสั่งแกงส้มอะ ป้าก็ตักแกงส้มอยู่พอดีไงจะเอามามัดอยู่พอดี อันนี้บังเอิญป้าเก็บกำลังเก็บร้านถาดก็หมดแล้วป้าก็ตักเป็นถุงๆตั้งไว้เขาก็เดินเวียน
อ้อมจากนู้นมาถือว่าจะมาดูแกงตรงนั้นป้าก็ไม่
ถือว่าเขาภูมิฐานดีอะนะนึกว่าไม่ใช่ผู้ร้ายอะ
ลงกับพื้นมากระแทกกับอ่างน้ำหล่นไป
เขากระชากเลยเขาก็วิ่งขึ้นรถไปเลย

ไม่กี่วิค่ะไม่กี่วิเพราะเขาก็รีบอะเนอะ
เหตุการณ์ดังกล่าวแม้จะผ่านมาแล้วกว่าสองวัน

ป้าสุรินยังคงจำไม่เคยลืม
โดยเฉพาะช่วงที่คนร้ายเอามือบีบคอ
เพื่อบังคับให้เธอถอดสร้อยคอ
ซึ่งเธอยอมรับว่าแรงของคนร้ายมีมาก
จนเธอไม่มีกำลังที่จะขัดขืน

ก็บีบคอไว้

ด้านชาวบ้านที่อยู่ใกล้ร้านข้าวของป้าสุรินยืนยันว่า
คนที่ก่อเหตุไม่ใช่ใครอื่น
แต่เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้
นำซ้ำตอนนี้ได้มีการประสานผู้ใหญ่บ้าน
เพื่อไล่ตรวจสอบลูกบ้านรายนี้มาดำเนินคดี
และเชื่อว่าคนร้ายไม่ได้หนีไปกบดานที่ใด

หน้าหน้าคนเนี้ยคือโทรถ่าย ถ้าเห็นหน้าอีกทีอะ
ด้านตำรวจในท้องที่ได้ให้ข้อมูลว่า
ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการไล่กล้องวงจรปิด

โดยมั่นใจว่าจะใช้เวลาไม่นานในการตามตัว
ส่วนมูลเหตุจูงใจของการชิงทรัพย์

ว่าคนร้ายน่าจะไม่ได้มีการเตรียมการมาก่อน

แล้วบังเอิญไปเห็นสร้อยคอทองคำที่คอของนางสุริน

จึงเป็นเหตุให้คนร้ายตัดสินใจลงมือก่อเหตุขึ้น

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน